ทุกวันเสาร์เรามีนัดกันกับเจวิแฉแหลกแยกวิภาและเช่นเคยนะคะ
สัปดาห์นี้เขามาแฉอีกแล้วคนหล่อเนี่ยบอกเลยรู้หน้าไม่รู้ใจ
เป็นพระเอกด้วยแล้วนะคะเห็นบอกว่าชอบผู้หญิงสายเปย์
ไม่ได้เปย์เขานะชอบให้เขาเปย์ด้วยแถมมั่วไม่เลิกอีกต่างหาก
จะเป็นใครไปฟังเจวิเขาแฉกันเลยค่ะ แฉแหลกแยกวิภา อาทิตย์นี้เจวิแห่งแฉแหลกแยกวิภาขอฉีกซองจดหมายเปื้อนคราบน้ำตาของน้องนางแอร์โฮสเตสสาวท่านหนึ่ง หน้าที่การงานพัดพาให้มา
เป็นเวลาหลายเดือนก่อนเธอจะใจอ่อนนัดกินข้าว
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร มารู้ตอนหลังก็เผลอเสียสาวเดิน
โดนหลอกฟันไปหลายรอบซะละแซ่บจริงๆนะพ่อคุณเอ๋ย
เนี่ยน้องนางฟ้าเล่าว่าพี่ท่านนี่โหดระห่ำเซ็กซาดิสไม่ว่า
แท้จริงแล้วยังมีสาวๆที่เรียงคิวรอฟันกันเป็นแถว
นี่ไม่พ่วงแฟนคลับที่หลงเพ้ออีกนะ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณ
พี่แก่ยังติดนิสัยทำตัวมีค่าเวลาอยากได้อะไรก็อ้อนชะนี
น้องนางฟ้าก็ลงละเริงนึกว่าได้ของดีผู้ชายก็เป้ให้
พ่อพระเอกโพสต์ภาพของที่ซื้อให้ลงไอจีลงดีใจแทบตาย
มารู้ทีหลังว่าพ่อตัวดีก็ทำกับ เอฟ ซี แบบเดียวกันเป๊ะ
แต่โชคยังเข้าข้างบุญเก่ายังหนุนนำน้องนางฟ้าไว้ตัวทัน
คบไม่ถึงปีก็ขอเลิกกรวดน้ำคว่ำขันพบกันชาติเดียวก็พอนะพ่อคุณ
นี่ใช่ไหมคุณค่ะที่เขาบอกว่าทำตัวให้มีค่าที่เขาพร่ำสอนมา
ค่าบ้านค่ารถค่าโบท็อกค่าฟิลเลอร์ ต้องใช้เงินนะคะ
คุณผู้ชมนะคะถ้ารู้ถ้าระแคะระคายนะคะ
มาเมาส์หน่อยละกันในเพจของบันเทิงไทยรัฐนะคะ